มีเรื่องมาเตือนภัยคุณสุภาพสตรีทั้งหลายนะครับว่าต้องระวังเรื่องการถูกสถานเสริมความงามในห้างดัง
กลอุบายในการหลอกขายคอร์สเสริมความงามต่าง
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากคุณบงกฎจุ้ยนิ่มครับ
จ่ายตังค์ไปโดยที่ไม่ได้ไปใช้บริการ
ถ้าแค่หมื่นสองหมื่นก็จะไม่ไม่ไอ้นี่นะ ห้าหมื่น
ผู้เสียหายรายนี้บอกกับทีมข่าวว่า
เธอเสียรู้สถานเสริมความงามในห้างดังแห่งหนึ่ง

กลอุบายที่เธอเจอคือการเสนอโปรโมชั่น
เพื่อดึงเข้าร้านเมื่อได้โปรโมชั่น
ก็จะถูกชักชวนให้เข้ารับการเสริมความงามทันที และระหว่างที่กำลังเสริมความงาม
เพื่อให้เหยื่อรู้สึกสับสนจนเซ็นชื่อรับโปรโมชั่นแบบไม่รู้ตัว
ก็เดินผ่านหน้าร้านแล้วพนักงานเขาก็มาทัก
ว่าให้ช่วยจับรางวัลจับหยิบไข่จับรางวัลเพื่อรับรางวัลอะไรอย่างนี้
พอเราเผลอหยิบไปแล้วเขาก็พาเราเข้าร้านว่าให้ช่วยตอบแบบสอบถามหน่อย
เพื่อพอเราตอบไปแล้วเขาก็ชวนคุยนู่นนี่นั่น
ถามว่ามีบัตรเครดิตธนาคารอะไรไหมขอดูหน่อย
แต่มีถ้ามีตัวเลขตามที่ ทางร้านกำหนดไว้ก็จะได้ gift voucher อะไรอย่างเงี้ย
เราได้ gift voucher มูลค่าเท่านี้นะ
แล้วก็ให้เราเข้าไปทำ gift voucher
ถึงตอนนั้นเราจะบอกว่าไม่สะดวกรับอะไรอย่างนี้
ขอกลับอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่ยอมเขาก็ดึงเราเข้าไปว่า
ห้องว่างอยู่พอดีเลยพี่อะไรอย่างนี้
หัวหน้าเซลล์เข้ามาเสนอขายคอร์สเราตอนนั้น
ตอนที่เรานอนทำหน้าทำตาหลับตาทำหน้าอยู่กับเขา
ระหว่างที่เราปฏิเสธแบบไม่ได้จริงจัง

โอเคนะคะเนี่ยราคาแค่นี้พี่ลดให้สุดๆแล้ว
คุณน้องตกลงเลยเนาะเดี๋ยวพี่ไปทำไปรูดการ์ดรูดบัตร
แล้วก็ทำสัญญาให้เลยอะไรอย่างนี้

ทั้งที่เราปฏิเสธไปแล้วแต่เขาก็ไม่ฟังเราเลย
จากนั้นทีมข่าวจึงเดินทางไปที่สถานเสริมความงาม
ห้างดังแห่งหนึ่งย่านงามวงวาน

ก็พบว่าวิธีการเหมือนกับที่ผู้เสียหายระบุไว้ทุกอย่าง
สวัสดีค่ะ พี่ทำหน้าหรือยังเอ่ย ไม่พี่จับรางวัลให้หนูหน่อยได้ไหม จับรางวัลอะไรอะ
จับแล้วได้อะไรอะคะ จับให้หนูหน่อย จับให้หนูนิดนึงใบหนึ่ง กี้เปิดรางวัลให้คุณพี่หน่อย พี่เปิดรางวัลด้านนี้ให้หนู มาพี่เชิญนี่ค่ะ
โดยทางร้านจะมีวิธีหลักคือ
หนึ่ง เจ้าหน้าที่จะพยายามเลือกเหยื่อที่มาคนเดียว
แล้วชักจูงให้จับรางวัลกิฟต์วอเชอร์

และสองระหว่างที่เหยื่อหลงเข้าไปรับเคาะเสริมความงาม
พนักงานจะพยายามรุมล้อมเหยื่อ

ชนิดที่ยังไม่เห็นข้อมูลและเงื่อนไขในเอกสารเลยด้วยซ้ำ
แต่ถ้าหากเหยื่อไม่ได้มาคนเดียวมากับเพื่อนหรือมากับแฟน
ทางร้านจะไม่พยายามรั้งไว้ เพราะส่วนใหญ่จะไม่ประสบความสำเร็จนั่นเอง
เมื่อรวมตัวเซ็นชื่อเข้าไปแล้วเหยื่อจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลย
เพราะเหมือนเป็นการตกลงปลงใจเซ็นชื่อรับเงื่อนไขด้วยตัวเอง
ที่สำคัญทางร้านได้เตรียมการมาเป็นอย่างดี
ด้วยการระบุในสัญญาว่างดคืนเงินในทุกกรณี
จึงเป็นเหตุที่ทำให้ผู้เสียหาย
ไม่สามารถเอาผิดกับพฤติกรรมของสถานเสริมความงามได้เลย
ทั้งที่ผู้เสียหายได้รับความเดือดร้อนต้องสูญเงินเป็นจำนวนมาก
หน่วยงานที่ดูแลเรื่องสัญญาอย่างเงี้ยมาควบคุมสัญญาพวกนี้หน่อยว่าให้
ให้ลูกค้าอย่างเรามีสิทธิ์บอกยกเลิกไม่ใช่อ้างแต่ว่า
ในสัญญาระบุไว้แล้วว่าไม่ไม่ยกเลิก
คุณก็จะอ้างแต่ว่าไม่ยกเลิกไม่คืนเงินอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่อะค่ะ
เท่าที่ทีมข่าวตรวจสอบดูยังพบว่าสถานเสริมความงามหลายแห่งที่อยู่ในห้างดังกล่าวแต่ละร้านจะมีวิธีการที่คล้ายๆกันเกือบทั้งหมดอีกทั้งที่ผ่านมาทีมข่าวรถปลดทุกข์ยังได้รับเรื่องร้องเรียนถึงพฤติกรรมของสถานเสริมความงามแบบนี้จากผู้เสียหายอีกจำนวนมากเรื่องนี้ถือเป็นปัญหาที่ยังแก้ไขไม่ได้หากจะเอาผิดสถานเสริมความงามที่ทำแบบนี้ถึงแม้
ยื่นเรื่องร้องเรียนถึงสคบและตำรวจ
แต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า

เข้ามาตรวจสอบพฤติกรรมของสถานเสริมความงามเหล่านี้

ไม่ให้สาวต้องมาตกเป็นเหยื่อแบบนี้อีก
เอกพลบำรุงไทยถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน